ตรวจปัสสาวะแล้วก็ตรวจเลือดตามลำดับนะครับ
ของผู้ต้องหานั้นนะครับพนักงานสอบสวนเนี่ยมีอำนาจที่จะสั่งให้มีการตรวจพิสูจน์
แต่กฎหมายนะครับ ให้สิทธิผู้ต้องหาในการที่ไม่ยินยอมได้
แต่การไม่ยินยอมของผู้ต้องหานั้นกฎหมายนะครับวิทยามาตรา หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดทับหนึ่งทับ
กำหนดเป็นข้อสันนิษฐานไว้เลยครับว่าหากผู้ต้องหาปฏิเสธการตรวจนั้น
ให้สันนิษฐานไว้ว่าข้อเท็จจริงหากมีการตรวจพิสูจน์นะครับ
ผลเสียจะตกอยู่กับผู้ต้องหาครับ กฎหมายกำหนดในข้อสันนิษฐานเบื้องต้นนะ
ดังนั้นสมมติว่าพนักงานสอบสวนสั่งให้มีการตรวจเพื่อพิสูจน์ความเมา
ผู้ต้องหาปฏิเสธครับ ถ้าผู้ต้องหาปฏิเสธนะครับ
ตรงนี้กฎหมายให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าผู้ต้องหานั้นเมาโดยสรุปนะครับ ค่ะแต่มันเวลามันผ่านมาขนาดนี้แล้วณตอนนี้ยังตรวจได้อยู่เหรอคะ สารมันยังมีอยู่เหรอคะแอลกอฮอล์ ณตอนนี้ขึ้นอยู่กับ แพทย์นะครับซึ่งพนักงาน
สัยและพฤติการ และผู้กระทำอาจใช้ความระมัดระวังเช่นว่านั้นได้แต่หาได้ใช้ให้เพียงพอไม่ นี่เป็นคำจำกัดความของกฎหมาย ทีนี้ขับรถเกิดประมาท